หากจะถามว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงรักประชาชนของพระองค์แค่ไหน
คงไม่มีสิ่งใดบอกได้ชัดไปกว่าโครงการในพระราชดำริของพระองค์
ตลอดระยะเวลาการขึ้นครองราชย์
พระองค์ทรงงานอย่างหนักมาโดยตลอด
โดยมีโครงการในพระราชดำริมากมาย

ที่ทรงสร้างฝนจากท้องฟ้าที่ไม่มีเมฆ
เปลี่ยนพื้นที่ที่แห้งแล้งให้กลับมาชุ่มชื้น
สามารถทำการเกษตรได้อีกครั้ง

โครงการที่ช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วม
โดยการกักเก็บน้ำฝนที่มากเกินไว้ก่อน
แล้วจึงปล่อยน้ำเมื่อถึงเวลาระบายออก

ใช้เพื่อป้องกันการกัดเซาะ การพังทลายของหน้าดิน
เพื่อปรับปรุงสภาพพื้นที่เสื่อมโทรม

โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา

ให้น้ำเสียกลายเป็นน้ำดี

และยังเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรแก่เกษตรกร
นี่เป็นตัวอย่างโครงการในพระราชดำริเพียงส่วนหนึ่ง
จาก สี่พันหกร้อยแปดสิบห้า โครงการ

โครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำ สามพันสองร้อยสี่ โครงการ
โครงการพัฒนาด้านการเกษตร หนึ่งร้อยหกสิบเก้า โครงการ
โครงการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โครงการ
โครงการพัฒนาด้านส่งเสริมอาชีพ สามร้อยสี่สิบเอ็ด โครงการ
โครงการพัฒนาด้านสาธารณสุข ห้าสิบเจ็ด โครงการ
โครงการพัฒนาด้านคมนาคมและสื่อสาร แปดสิบหก โครงการ
โครงการพัฒนาด้านสวัสดิการสังคมและการศึกษา สามร้อยเก้าสิบสาม โครงการ
โครงการพัฒนาแบบบูรณาการ และอื่นๆ สองร้อยห้าสิบแปด โครงการ
หากเทียบกับเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีที่ทรงงาน
โดยทรงงานทุกวันไม่มีหยุดพักแล้วนั้น
คนทั่วไปเวลาถ่ายรูปจะถ่ายแต่สิ่งที่สวยงาม
แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เก้า ยกกล้องขึ้นมาถ่ายรูป
ทุกคนสงสัยว่าพระองค์ทายอะไร
เพราะไม่มีสิ่งสวยงามเลย
แต่หลังจากนั้นภาพพื้นที่บริเวณนั้น
กลับกลายเป็นฝาย เป็นเขื่อนและโครงการสำคัญสำคัญ